ส่วนช่วงแรกนี้ความคืบหน้าตกลงแล้ว

ค่ะทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันบอกว่า
การจับกลุ่มผู้ต้องหาฆาตกรต่อเนื่องสามศพ
จังหวัดปฐุมธานีเชื่อว่าจับกลุ่มไม่ผิดตัวแน่นอน
ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะพยานสามคนก็เดินทางไปนะคะ
เพื่อชี้ตัวผู้ต้องหาที่สถานีตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกร
แล้วก็บอกตรงกันว่าเป็นผู้ที่ก่อเหตุจริงค่ะ
ที่สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
มีพยานสามคนเดินทางไปชี้ตัวผู้ต้องหาคดีฆ่าสามศพ
ทั้งหมดก็ชี้ตรงกันว่านายจิมมี่อายุ ยี่สิบ ปีชาวพม่า
ที่ตำรวจสนบางซื่อจับกลุ่มตัวได้
เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และก่อเหตุฆ่าผู้ตายซึ่งเป็นคนเก็บของเก่า
จากนั้นพันตำรวจเอกวารินทองตรารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
และพันตำรวจเอกอริยะพันฟัก ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
ได้นำกำลังตำรวจและทหารกว่า ยี่สิบ นาย
คุมตัวนายจิมมี่ผู้ต้องหาไปชี้จุดที่ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้
และตามที่พยานระบุว่านายจิมมี่อยู่ในที่เกิดเหตุรวมทั้งหมด หก จุดค่ะ
ตลอดการนำตัวผู้ต้องหาไปชี้ที่เกิดเหตุนายจิมมี่ยอมรับว่าตัวเองนั้นผ่านมาที่จุดดังกล่าวจริง
แต่ไม่ใช่ผู้ที่ลงมือฆ่า
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่า
แม้จากการสอบปากคำตลอดทั้งคืนผู้ต้องหาจะยังให้การภาคเศษ
และให้การวกวนในหลายเรื่องแต่เชื่อว่าผู้ต้องหาเป็นผู้ที่ก่อเหตุจริง
เนื่องจากมีพยานเป็นสาวประเภทสองที่มาชี้ตัวนะคะบอกว่า
เคยพบเห็นนายจิมมี่นั้นไปบริเวณที่เกิดเหตุ แล้วก็ยังขอมีเพศสัมพันธ์กับพยาน
แล้วก็ยังมีพยานเป็นเด็กหกขวบที่เห็นเหตุการณ์ขณะลงมือใช้เชือกมัดศพแรกอย่างชัดเจนด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องผลการตรวจร่างกายแม้จะพบว่ามีบาดแผลทั้งเก่าและใหม่ปรากฏอยู่
แต่ไม่สามารถชี้ชัดว่าเป็นบาดแผลที่เกิดจากการกระทำผิดหรือไม่
แต่ระหว่างการสอบปากคำตรวจพบคราบสีแดงคล้ำบนเสื้อที่ผู้ต้องหาระบุว่ามีสวมใส่อยู่เพียงชุดเดียว
ซึ่งผลการตรวจด้วยอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ยืนยันเบื้องต้นว่าเป็นรอยเลือดจริง
เชื่อว่าไม่ใช่รอยเลือดของผู้ต้องหา
ถ้าหากพบว่าตรงกับผู้เสียชีวิตรายใดรายหนึ่ง
ก็จะสามารถเชื่อมโยงคดีที่เหลือได้ทั้งหมด
โดยคาดว่าจะได้รับผลการตรวจภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้นะคะ
นายจิมมี่นั้นส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ไปตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาและจะคุมตัวส่งฝาก
ต่อศาลจังหวัดธัญบุรีวันนี้ แต่ระหว่างการควบคุมตัวชั่วคราวตำรวจก็จะขอให้นำผู้ต้องหาส่งจิตแพทย์ เพื่อตรวจสอบเรื่องของสภาพจิตใจด้วยค่ะ